จ่ายค่าปรับ ซะ แล้วก็ให้ตำรวจเข้ามาปลดล็อกให้ ใบสั่งไป จ่าย
แต่หนุ่มลำปางคนนี้ใช้เลื่อยตัดอุปกรณ์ล็อกล้อออกเองเลย
จากล้อรถของเขาตัดเองเลย
เขาอ้างบอกว่าไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมาย สุดท้ายทำไม่รู้ไม่ชี้ ค่ะ
เดินหนีไปเฉยเลยไปดูเหตุการณ์นี้กันนะครับ แล้วแล้วไปเอาเลื่อยจากไหนมาติดรถกะ ฮะ ไม่ได้แล้วแล้วแล้วบอกฮู้กฎหมายก็ว่าเปิดห้ามทำ
บ่ฮู้กะ ว่าเนี่ย ทำลายของราชการนะฮะ อ้าว บุคคล
บุคคลอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้อย่างนี้ทุกคนก็พกเลื่อยไว้ท้ายรถหมดเลย
ไม่ได้นะฮะแล้วก็จะไปเลื่อยเอาที่ล็อกล้อออกเองเนี่ยมันไม่ได้นะครับ
ตำรวจพยายามพูดคุยทำความเข้าใจเป็นภาษาเหนือนะฮะ
เลขทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือ สามหกศูนย์สาม ลำปาง ซึ่งจอดผิดกฎหมาย
โดยรถคันดังกล่าวจอดรถทิ้งไว้บริเวณทางม้าลายมันทับทางม้าลายพอดีนะครับ
ริมถนนบุญวาสใกล้กับสารเจ้าพ่อหลักเมืองตลาดสดหลักเมืองลำปาง
ก็เลยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาที่ล็อกล้อมาล็อกไว้
โดยชาวบ้านแจ้งว่าชายคนนี้ใช้เลื่อยตัดอุปกรณ์ล็อกล้อออกเอง
แล้วขับรถไปทางถนนปรายศนีย์ตำรวจจึงรีบขับรถตามไป
บอกให้หยุดรถแล้วก็ให้นำรถไปจอดไว้ภายในที่ทำการปรายศนีย์ลำปาง
จากการตรวจสอบนะครับชายคนดังกล่าวยอมรับ
ว่าได้จอดรถไว้ที่จุดเกิดเหตุจริงคือทางม้าลายจริง
เพื่อจะลงไปซื้อของที่ตลาดจะนำไปขาย
เมื่อกลับมาที่รถก็พบว่าล้อมันถูกล็อก
ไปยืมเลื่อยเหล็กมาตัดอุปกรณ์ล็อกล้อออกเองเลย
คุณมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ในการตัดที่ล็อกล้อออกเนี่ย ใช่ค่ะเออ
ผมว่าไปโรงพักง่ายกว่าไหมแต่มันต้องเสียค่าปรับไง
เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เขาตัดออกเองแบบนี้เลื่อยออกเองแบบนี้
เพราะไม่ทราบว่ามันผิดกฎหมาย
ตำรวจจึงแจ้งว่าไม่สามารถจะตัดหรือว่าทำลายอุปกรณ์ล็อกล้อได้
เพราะว่าเป็นทรัพย์สินทางราชการผิดกฎหมายแน่นอน
แล้วก็เมื่อขอตรวจสอบใบขับขี่และบัตรประชาชน
ปรากฏว่าชายคนนี้ บอกว่าไม่ได้พกบัตรมา
ใบขับขี่ทั้งบัตรประชาชนเลยนะ
จากนั้นนะทิ้งรถเลยรีบเดินหนีไปทางตลาดโต้รุ่งหายตัวไป
ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะได้ตามตัวชายคนนี้มาสอบปากคำ
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
จากภาพตรงนี้ก็เป็นภาพจากกล้องของตำรวจด้วยนะครับ

เมื่อกี้ในรถมีแก้วอะไร